คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
และมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมผู้บาดเจ็บ
และพระราชทานกำลังใจแก่ญาติของผู้เสียชีวิต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ เสด็จพระราชดำเนิน
เยี่ยมผู้บาดเจ็บและครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์
ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูด้วยทรงเสียพระราชหฤทัย
ที่มีเด็กและผู้ใหญ่บาดเจ็บรวมทั้งเสียชีวิตจำนวนมาก
หลายครอบครัวเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่ เหมือนโลกทั้งใบพังทลายเพียงชั่วข้ามคืน
หลังเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจเมื่อวานนี้ เสด็จพระราชดำเนิน
ด้วยเที่ยวบินพิเศษไปยังโรงพยาบาลหนองบัวลำพูเป็นการส่วนพระองค์
ทรงซักถามอาการของผู้บาดเจ็บจากแพทย์เจ้าของไข้ด้วยพระองค์เอง โดยทรงห่วงใยอาการของผู้บาดเจ็บ
และทรงเข้าพระราชหฤทัยถึงความทุกข์ใจของครอบครัวผู้เสียชีวิต จึงพระราชทานกำลังใจ
ขอให้กลับมาเข้มแข็งอีกครั้ง โดยมีพระราชดำรัสความว่า
รู้สึกเสียใจเศร้าสลดใจมากที่มีเหตุร้ายเกิดขึ้น ช่วงเวลาแห่งความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ
ก็ไม่ทราบจะอธิบายอย่างไรให้เข้าใจ ก็เป็นความรู้สึกร่วม
ถ้ามีอะไรเดือดร้อนลำบากให้ช่วยเหลือให้ดูแล ขอแสดงความเสียใจ
และคงไม่มีคำไหนมาแทนความเสียใจได้ ก็ขอให้กำลังใจพวกเราเข้มแข็ง
เพื่อให้วิญญาณน้องๆเขาสบายใจ เราจะทำบุญสวดมนต์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ผู้จากไป
เราก็เสียใจมากตอนนี้เราต้องทำอะไรให้ดีที่สุด
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ขอแสดงความเสียใจ แล้วก็ไม่มีคำไหนที่มาแทนคำว่าเสียใจได้
ก็ขอให้เป็นขอให้กำลังใจ ของพวกเรา เดี๋ยวเข้มแข็ง เพื่อ วิญญาณน้องๆเขาจะได้มีความสบายใจ
ว่าญาติครอบครัวเขาก็เข้มแข็งมีชีวิตต่อไป
ถึงเวลาเราก็บำเพ็ญกุศลให้กัน ก็จะให้มีการสวดมนต์
ให้น้องๆได้จากไปแล้วก็ ในเวลาเดียวกันก็เป็นการบำรุงขวัญ
กำลังใจของเรา ก็เสียใจที่เรื่องร้ายมันเกิด
แต่มันก็เกิด ตอนนี้เราก็จะทำยังไงให้มันดีที่สุด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ
เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงพยาบาลอุดรธานี
เพื่อทรงเยี่ยมเด็กชายอายุสามขวบ
ผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดหนองบัวลำพู
และพระราชทานกระเช้าของเยี่ยมแก่พ่อและแม่ของเด็กด้วย
นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น
คุณผู้ชมครับในขณะที่ญาติของผู้ป่วย

ต่างก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้นะครับ
ของผู้บาดเจ็บครับบอกว่ารู้สึกปรับปลื้มปิติใจเป็นที่สุดครับ
ที่ทั้งสองพระองค์นั้นเสด็จพระราชดำเนิน
มาเยี่ยมพร้อมกับพระราชทานกระเช้าและดอกไม้
เช่นเดียวกันกับคุณตาของเด็กชายอายุสามขวบนะครับ
ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพู
และส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

คุณตาก็เล่าทั้งน้ำตาครับ
บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าเฝ้าในหลวง
พระองค์ทรงห่วงใยหลานชาย
ในหลวงได้ใช้พระหัตถ์ของพระองค์
มาสัมผัสที่ขาของหลานชาย

ไม่ต้องห่วงดูแลให้ดีที่สุด
ซึ่งคุณตาก็ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง
และมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป
คุณตาอาจจะไม่ได้สันทัดเรื่องของคำราชาศัพท์ดังนั้น
นี่เป็นความรู้สึกจากก้นบึ้งของประชาชน
ประสบกรณิกรที่ได้ถ่ายทอดออกมานะครับ ค่ะ